ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะชวินกีฬาหรือที่ครูสลาเรียกติดปากว่าวิทยา
ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

โดยทั้งครูสลาและวิทยาต่างก็เป็นชาวอำนาจเจริญ
เรียนหนังสือมาด้วยกันที่วิทยาลัยครู
ก่อนจะมาทำงานบุกเบิกแนวเพลงลูกทุ่งอีสาน

ซึ่งหลังจากที่ครูวิทยาเสียครูสลาก็ได้เขียนบทอำลาอาลัย
ไว้ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก บ้านเพลงครูสลาด้วยค่ะ วิทย์เป็นคน ที่ดีที่สุด ของเพื่อนทุกคน โดยเฉพาะกับครูแล้วเนี่ยและที่สำคัญเขาคือครูของผมทุกด้านเลย โดยเฉพาะกับการร้องเพลงและก็รวมมาถึง การคอมเมนต์เพลง การ
ร้องในห้องอัดถือว่าเป็นวิชาที่ได้จากวิทยากีฬา ถ้าครูมีอยู่ร้อยเนี่ยเขาให้มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย
นี่คือวิทยากีฬาในความทรงจำของครู